นี่ก็ดื่มเหล้านะฮะค่ะดื่มเหล้าจนเมาอารวาสคลุ้มคลั่ง
ไปไล่ฟันเพื่อนบ้านจนบาดเจ็บสาหัสนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ท้องที่สพออุดมทรัพย์มีเหตุทะเลาะวิวาดกันใช้มีดฟันกัน
จนมีคนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านในหมู่บ้าน
หนองสมงที่ตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ดูฮะเลือดเต็มตัวไปหมดนะฮะเป็นบ้านไม่มีเลขที่นะครับอยู่หน้าวัด
นายบุญส่งทิพย์ อายุยี่สิบห้าปีถูกของมีคมฟันเข้าตามร่างกาย
นี่ฮะมีดที่ใช้ก่อเหตุบาดแผลเนี่ยลึกเต็มไปหมด
ใบหน้ากลางหลังท้ายทอยแขนซ้ายนะมีมีดของคนก่อเหตุที่ทิ้งเอาไว้ด้วย
เจ้าหน้าที่มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ขณะที่คนเจ็บตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับ
ยังให้การอะไรไม่ได้ วันนี้ญาติของคนก่อเหตุ
พาตัวไปมอบตัวกับตำรวจนะครับ นายทศพรตราสะน้อยอายุยี่สิบห้าปี
เบื้องต้นเนี่ยเขาสารภาพว่าแบบนี้ บอกว่าทำไปเพราะว่าโมโห
โมโหนายบุญส่งนะตอนนั้นเมาสุราอารวาส เครื่องขวดเครื่องเหล้าเข้ามาในบ้าน
แล้วถูกท้าชกต่อยตีเขาก็เลยเข้าบ้านไป
แล้วคว้ามีดอิโต้ที่ใช้ตัดอ้อยไปฟันนายบุญส่งหลายครั้ง
แล้วเขาก็หนีไปบ้านญาติ ค่ะ พอตอนเช้าก็เลยบอกญาติให้พามามอบตัว
นี่ฮะส่วนภรรยาของคนก่อเหตุนะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้
สามีโทรไปชวนนายบุญส่งแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง
ให้มานั่งดื่มเหล้าด้วยกันที่หน้าบ้าน พอเมาได้ที่
อันนี้ฝั่งของผู้ต้องหานะเขาบอกว่านายบุญส่งเนี่ย
คลุ้มคลั่งอารวาสเอะอะเสียงดังโวยวาย ดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน
แต่เครื่องขวดเหล้าเข้าไปในบ้านเขาจนตู้กระจกเนี่ยแตก
แล้วก็พังเสียหาย ขณะนั้นภรรยาของผู้ต้องหาก็อยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงนายบุญส่งคนเจ็บตะโกนท้าต่อยกับสามีของเธอ
สามีของเธอก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้านหยิบมีดอิโต้ออกมา
แล้วก็ฟันคนเจ็บไปหลายครั้ง ก่อนจะหนีไปตั้งหลักที่บ้านญาติ
อยู่ใกล้กันส่วนตัวภรรยาผู้ต้องหาก็โทรแจ้งกู้ภัย
ให้มานำตัวนายบุญส่งส่งโรงพยาบาล
อยู่ในเหตุการณ์เพราะสามคนนั้นที่ไปก็เมากันหมดเลยค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำคนเจ็บอีกทีนึงนะครับ

เพราะว่าตอนนี้มีแต่ฝั่งผู้ต้องหากับภรรยาผู้ต้องหาที่ให้ข้อมูลมา
แต่ก็ดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับ